อีกเรื่องหนึ่งเป็นคลิปร้องทุกข์มาจากชาวบ้านที่ชุมพรค่ะ
บอกว่าถามจริงว่าหนึ่งรอดสายตาตำรวจมาได้ยังไง
และสองผมจะไปยังไงถ้าพี่ขับรถแบบนี้
ยังไงคะ ไปดูคลิปค่ะ
คุณยังไงดีคะคุณสุภาษาราคุณตอบดิฉัน

เขาหลบเนอะ นั่นเขาขับเขาลงไปขับไหลทางแล้วนะคะ
เพราะว่าคือต้องต้องทำยังไงอะเดี๋ยวฉันถามคำเดียวต้องทำยังไง
คุณแซงไม่ได้เลยค่ะมันไม่มีช่องให้แซงคุณ
ประเด็นคือนี่คือถนนวันเวย์ไหมคะหรือสวนเลน
คุณเห็นเห็นคันข้างหน้าไหม คันข้างหน้าลักษณะเดียวกัน
มากันสองคันวางท่อแบบเป็นแนวยาวขวางแบบนี้
แล้วคือโอ้โหรถคุณก็ใหญ่อยู่แล้ว
แล้วคุณวางท่อแนวยาวแบบนี้คุณกินเลนถนนทั้งสองเลนเลย
บริษัทไหนคะเนี่ย อันนี้คุณซื้อถนนเส้นนี้ไว้หรือเปล่า อยากจะรู้จริงๆ คือคนเข้ามาตำหนิเยอะนะคะ จากที่เห็นคลิปนี้
คลิปนี้เนี่ยพ่อค้าที่เป็นนุ่มรถส่งผักสายใต้ถ่ายไว้แล้วบอก
พี่เขาใหญ่หลบหลบหน่อยแล้วก็ไม่เห็นรถนำขบวนนะ
รถติดยาวแต่ไม่มีใครกล้าแซง

พร้อมกับระบุพิกัดว่าเป็นถนนสายสี่เก้า
อีกประมาณยี่สิบกิโลเมตรจะเข้าอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรนะคะ
คำถามก็คือว่าตำรวจไม่เห็นเหรอ
รอดสายตาตำรวจทางหลวงมาได้ยังไง

ไม่มีใครเห็นตำรวจไม่มีใครถูกได้รับแจ้งอะไรใดเลยเหรอ

เป็นของบริษัทไหนของใครมาขนอะไรแบบนี้เนี่ย